ทุกผู้ชมครับดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะวันนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เยอะพอสมควร
ล่าสุดทางโรงเรียนออกมาชี้แจงแล้วนะครับ
ดูเอกสารก่อนเป็นเอกสารที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์
แล้วเขาถามความเห็นกันว่าแบบนี้ใช่เหรอ
เป็นเอกสารของโรงเรียนแห่งหนึ่งผู้ปกครองเขาแชร์กันนะ
เขาบอกว่าออกประกาศหลักเกณฑ์ข้อปฏิบัติ
และการประเมินพัฒนาการของเด็กนักเรียน
ชั้นอนุบาล๑ สองและสาม
เพื่อรับเข้าเรียนในระดับดังกล่าวก็คือรับเข้าเรียนอนุบาลนั่นแหละ ค่ะ
หลักเกณฑ์ต่างนะเดี๋ยวจะสอบคัดเลือก
กับหกกุมภาพันธ์ก็คือเสาร์อาทิตย์นี้
ขอดูหลักเกณฑ์หน่อยนะฮะหนึ่งนักเรียนเนี่ยต้องเข้าทดสอบทุกฐาน

แต่หากเด็กคนไหนที่เข้าทดสอบร้องไห้
ให้หักคะแนนแบบ หักคะแนนฐานที่ร้องไห้ฐานละสามคะแนน

และข้อสามไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าห้องสอบทุกกรณี
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าโอ้โหตกลงยังไงเด็กร้องไห้ไม่ได้เหรอ
นั่นน่ะสิแล้วเป็นเด็กอนุบาลเองใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะสอบเข้าอนุบาลแปลว่าน้องเนี่ยก็จะอายุประมาณสักสามถึงสี่ขวบ
ประมาณนั้นเลยนี่นะฮะทุกผู้ชมครับ
วันนี้นะครับเราตรวจสอบแล้วนะครับ
แล้วก็พบว่าประกาศของโรงเรียนตรงนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนสาธิตแห่งหนึ่งที่จังหวัดมหาสรคาม
แล้ววันนี้ทางโรงเรียนก็ชี้แจงแล้ว
โรงเรียนสาธิตมหาสารคามฝ่ายประถม จังหวัดมหาสารคามนะฮะ
นี่นะครับรองศาสตราอาจารย์สุนันสายกระสุนผอโรงเรียนนะครับ
ท่านบอกว่านี่เป็นประกาศข้อปฏิบัติของทางโรงเรียนจริง
ออกมาก็เพื่อประเมินการเข้ารับนักเรียนในช่วงห้าและหกกุมภาพันธ์นี้

โดยทางโรงเรียนเนี่ยความจริงทำข้อปฏิบัติแบบนี้มานานแล้ว
คือไอ้เกณฑ์เนี่ยเกณฑ์แบบนี้ทำมานานแล้ว
แต่ปีนี้ผู้ปกครองเขาบอกว่าเขาต้องการทราบหลักเกณฑ์ว่ามีเกณฑ์แบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ทางโรงเรียนก็เลยทำเป็นหนังสือออกมาให้ทราบหลักเกณฑ์

ก็รู้ดีว่าเวลาเด็กเนี่ยอายุแค่สามขวบสี่ขวบ
มาคัดเลือกกันโอ้โหมากันแบบเป็นร้อยเป็นพัน

จะห้ามเด็กไม่ให้ร้องไห้เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
ส่วนใหญ่ก็ร้องไห้เกือบทุกคน
ฐานเนี่ยจะมีอยู่สี่ฐานเข้าห้องทดสอบ
ห้องหนึ่งฐานหนึ่งก็ให้เข้าไปทีละสี่คน
แต่ละฐานมี ยี่สิบห้า คะแนนเท่าว่าเท่ากับว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีร้อยคะแนนเต็ม ค่ะ
แต่ถ้าฐานไหนร้องไห้ถ้าตามเอกสารนะ

ยอมรับว่าทางโรงเรียนต้องออกเกณฑ์เพราะว่า

อย่างปีนี้เนี่ยรับเด็กแค่หนึ่งร้อยคน

แต่เอาเป็นว่าเพื่อความสบายใจตอนนี้ทางโรงเรียนยกเลิกประกาศนี้ไปเลย
สรุปว่าไอ้เกณฑ์ที่บอกว่าร้องไห้แล้วจะหักคะแนนเนี่ย
ทำมาเพื่อที่จะได้เป็นการคัดเรื่องของการแข่งขันที่มันสูง

ว่าอย่างนั้นแต่ตอนนี้ยกเลิกไปแล้ว อืม ถูกต้อง จริงๆอันนี้ก็ต้องขอ เรียนแจ้งว่าจริงๆในประกาศของเรียนเราไม่ได้ห้ามนะครับนะซึ่งผมคิดว่าทุกท่านก็คงจะ ทราบดีอยู่แล้วว่านัก
ตามในเรื่องของการร้องไห้เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติก็มีผู้กองหลายคน

เพราะว่าเป็นเรื่องของของวิธีการประเมินนะครับ
ถ้าแจ้งไปทั้งหมดก็ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรก็คืออาจจะไม่สามารถที่จะ คัดเลือกนักเรียนได้นะครับ
เพราะว่าจริงในหน้างานจริงเนี่ยนะครับจะเห็นว่า โรงเรียนเนี่ยเราไม่ได้สติ๊กมากขนาดนั้น
ก็คือไม่ได้เข้มงวดขนาดนั้นนะครับ
ถ้าเกิดว่าเด็ก ผู้ปกครองพาเด็กเข้ามาหน้าห้องนะครับส่วนใหญ่เด็กก็จะร้องไห้นะครับ
แต่ก็จะมี คุณครูที่เป็นกรรมการนะครับ
ก็จะ ทำหน้าที่ในการที่จะล่อหลอกในการที่
คือฟังจากท่านผอสุนันเนี่ยบอกว่ายกเลิกประกาศ

แต่ถ้าผมเข้าใจก็คือคงจะยกเลิกเกณฑ์เรื่องร้องไห้หักสามคะแนนไปด้วย

เพราะว่ามันมีความคิดเห็นออกมาจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์
ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมนะคะ คือคุณหมอเดลเนี่ยโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก บันทึกหมอเดลเขียนเลยบอกว่า
ไม่ควรทำและไม่ควรมีใครเอาอย่าง
และความเชื่อของผู้เรียนที่มีได้มีตกมีคะแนนมีหักคะแนน
เพื่อเอาไปประเมินผลเนี่ยเป็นกระบวนการเชิงระบบที่ทารุณกรรมเด็ก
โดยไม่เข้าใจและไม่เห็นใจเด็กค่ะ
คุณหมอพูดแบบนี้นะคะว่า เด็กทุกคนไม่ใช่ผ้าขาว
แล้วเด็กในวัยนี้เนี่ยกำลังปรับตัวปรับพื้นฐานทางอารมณ์สังคม
เด็กเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากอ่อนไหวง่ายพลังเหลือล้น
ทั้งหมดนี้คือธรรมชาติของเด็กและเด็กก็ไม่ได้ผิดอะไรเลย
ที่จะถูกผู้ใหญ่ต้องมาสร้างกติกาเปรียบเทียบกันแบบนี้
หรือการวัดสอบวัดผลใดในช่วงปฐมวัยพวกนี้ที่ทำกันอยู่เนี่ย
หมอเดลบอกว่าผิดหลักจิตวิทยาพัฒนาการทั้งหมดเลยนะคะ
ซึ่งหลักจิตวิทยาพัฒนาการการประเมินพัฒนาการนั้น
เนี่ยถ้าเอาในทางจิตวิทยาแล้วจะต้องมีการประเมิน
ถ้ำกลางเด็กที่กำลังเล่นเพลิน
คือประเมินในช่วงเวลาที่เขามีความสุขทั้งทางร่างกายแล้วก็ทางจิตใจ
ไม่ใช่ความเครียดแบบนี้ถ้าไม่พร้อมในการประเมินเนี่ย
นักจิตวิทยาเขาจะหยุดเลยแล้วค่อยนัดใหม่
และจะไม่มีการหักคะแนนใดทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นการประเมินพัฒนาการของโรงเรียนแห่งนี้
ไม่ว่าจะเป็นด้วยการทดสอบบังคับเข้าฐาน
ถ้าทำไม่ได้หรือร้องไห้ถูกหักคะแนนเนี่ย

นี่ไม่ใช่การประเมินพัฒนาการเพื่อประโยชน์ของเด็ก

ผิดหลักการตามเจตนารมณ์ของพรบเด็กปฐมวัยค่ะ ครับ

สิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ยอันนี้มันถูกต้องเหมาะสมกับวัยของเขาหรือเปล่าด้วยนะ